ถ้ายิ่งต้องเติมน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอลเนี่ยทุกชนิดนะลดลงอีกหกสิบสตางค์ต่อลิตรครับ
ขณะที่กลุ่มดีเซลยังตรึงราคาคงเดิมไว้มีผลตั้งแต่ตีห้าที่ผ่านมา
ถือเป็นการปรับลดราคาครั้งที่สองของสัปดาห์นี้ครับหลังจากเมื่อวาน
ปตทและบางจากเพิ่งประกาศลดราคาเบนซินและโซฮอลลง หกสิบ สตางค์ต่อลิตร
มาวันเดียวก็ประกาศลดอีกหกสิบสตางค์ต่อลิตรครับ
นี่เท่ากับว่าสัปดาห์เดียวเนี่ยคุณผู้ชมราคาของน้ำมันเบนซินโซฮอลลงไปบาทกว่าๆเลยนะ
ฉะนั้นใครอยากเติมนี่แหละเวลาของท่านมาถึงแล้ว
ส่วนเรื่องต่อไปเรื่องของค่าน้ำค่าไฟ
คอรมอลมีมติเห็นชอบขยายเวลาบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปา
สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อไปอีกหกเดือนครับคุณผู้ชม
เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงเมษายนปีหน้านู่น
โดยคนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน ติดต่อกัน สาม เดือน
จะได้สิทธิ์ใช้ไฟฟรีไม่ต้องเสียค่าไฟครับ
ส่วนกรณีใช้ไฟเกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือนจะได้รับเงินช่วยเหลือ สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน
แต่หากใช้ไฟเกินกว่านี้ต้องจ่ายตามจริงแล้วนะ

จะมีการช่วยค่าน้ำเดือนละ หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนครับ กรณีใช้ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท
แต่หากใช้น้ำเกิน สามร้อยสิบห้า บาทต้องจ่ายเองตามจริงครับ
เดิมทีมาตรการนี้ก็จะสิ้นสุดลง สามสิบ กันยายนนี้
แต่ว่าครม.ก็มีมติขยายเวลาออกไปเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนนั่นเอง
เนื่องจากว่ากองทัพอากาศครับเขาจะปิดน่านฟ้าดอนเมือง
ในช่วงเวลาบ่ายโมงสี่สิบห้านาทีถึงบ่ายสองโมงสี่สิบห้านาที
รวมเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับเขาจะทำอะไรกันเขาจะขนเครื่องบินรบซ้อมใหญ่รับส่งหน้าที่ผู้บัญชาการกองทัพอากาศครับ
ซึ่งก่อนอันนี้ก็มีการปิดน่านฟ้าไปแล้วสองครั้งคือวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ส่วนอีกครั้งก็คือ สามสิบ กันยายนนี้วันศุกร์ครับ
ฉะนั้นใครต้องเดินทางตรวจสอบกับสายการบินก่อนนะอาจจะมีการขยับเวลาหรือบางสายอาจจะ cancel flight ก็มีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาและไม่พลาดการเดินทางสำคัญของคุณครับ